เราตามความคืบหน้ากันให้กรณีที่ครูห้าสิทธิ์เก่าสองค่ะ
รุมโทรมน้องม๒แล้วก็น้องม๔

แล้วก็เจ็ดคนได้รับการประกันตัวไปแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจสพผึงแดดมุกดาหาร
ก็เลยบอกว่าก็มีการส่งสายตรวจนะ
ไปดูแลความปลอดภัยให้กับครอบครัวของน้อง

เพราะเจ็ดคนได้รับการประกันตัวไปแล้วถูกไหม
กลัวว่าจะไปข่มขู่พยานอะไรหรือเปล่านะคะ

แต่นี่ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปนะคะ

ติดตามความคืบหน้าของคดีอยู่ที่มุกดาหาร

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณนัทพลทีพสุวรรณบอกว่า
หลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

แล้วก็มีการให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม
ไม่ได้หมายความว่าให้ย้ายไปทำงานที่อื่นก่อนนะ
แต่หมายถึงให้ออกจากราชการของกระทรวงศึกษาธิการไปเลย
ไปเลยนะคะ ไปพักเลยค่ะ แล้วมีมีการเตรียมที่จะเพิกถอนใบอนุญาต ไปพักเลยอะ ค่ะ
ประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวไว้ก่อน

และจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
หากผลตรวจสอบพบว่ามีมูลจริงตามที่ถูกกล่าวหาก็จะดำเนินการ
เพิกถอนใบอนุญาตต่อไปนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีการ ส่งคลิปลับ
ลับให้กับตำรวจแล้วและเป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะคะ
ก็บอกหมดว่าชวนไปอะไรยังไงค่ะในแชทลับนั้นนะคะ
เราไม่เปิดเผยแล้วกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของตำรวจ

ขวดเบียร์พบเยอะแบบนี้หลังบ้านพักครู

คุณนัทพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
ก็ตั้งกรรมการตรวจสอบผู้อำนวยการโรงเรียนเพิ่มเติมด้วย

ต้องหาที่มาที่ไปของขวดเบียร์เหล่านี้ที่อยู่ในบ้านพัก

ถ้าเกิดว่าผอปล่อยประละเลยแน่นอน
โดนหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะคะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้าน
ลูกหลานยังเรียนอยู่โรงเรียนนี้

หลังจากที่เกิดเรื่องรู้สึกเสียใจ

ไม่เคยเกิดเรื่องเสียหายแบบนี้มาก่อน
เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะกังวลหรือเปล่า
ว่าถ้าเกิดว่าครูยังอยู่ที่นี่
เด็กลูกหลานของท่านจะไม่ปลอดภัย
ผู้ปกครองบอกนะคะยอมรับบอกว่ากังวล
ถ้าเกิดว่าครูทั้งห้าคนยังสอนอยู่ที่โรงเรียนดังกล่าว

จะส่งลูกส่งหลานมาเข้าเรียนที่นี่

เธอก็พร้อมนะจะส่งลูกหลานกลับไปเรียนเหมือนเดิม
เพราะโรงเรียนนี้ใกล้บ้านเดินทางก็สะดวก
อันนี้ผู้ปกครองของเด็กบอกนะคะ

รุ่นพี่สิทธิ์เก่าอีกสองคนที่ก็ตกเป็นผู้ต้องหาเช่นเดียวกัน
ก็มีความสนิทสนมกับครูทั้งห้าคนเป็นอย่างมาก
มักจะเห็นเด็กทั้งสองคนที่ตกเป็นเหยื่อ

หอบเหล้าหอบเบียร์มานั่งดื่มกินกับครูอยู่ที่บ้านพัก สองถึงสาม ครั้งด้วยกัน
อันนี้เป็นข้อมูลเบาะแสที่ผู้ปกครองเล่าให้ฟังนะคะ
เลยเป็นบ่ เขาก็คิด เห็นเห็นน่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้แปลกใจ ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอาไปกินใส่
นะคะทีนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถามว่าโรสลินแชทลับอะไรอะ
บอกให้แบบนี้นะคะเบื้องต้นเป็นแชทลับที่ลักษณะเหมือนครู
ชวนน้องสิบสี่ปีมาที่ห้องพักครูแล้วให้น้องสิบสี่ปีไปเป็นนกต่อ
ไปล่อเพื่อนคนอื่นมาอีกแต่ว่าเพื่อนคนอื่นปฏิเสธ
คุณมันมีอะไรมากกว่านั้นในแชทมันมีอะไรเยอะกว่านั้น
ตำรวจบอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญแต่มันเปิดเผยไม่ได้จริง
แต่ย้ำว่ามีหลักฐานเพราะว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของบรรดาครูทั้งหลาย
เขาบอกว่ามีก็งัดออกมาสิหลักฐานมีสิ มีมีมีเดี๋ยวรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ